ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้มาดูเรื่องน่าประทับใจกันหน่อยนะคะ

หนึ่งก็คือคุณตูนบอดี้แลมที่ตอนนี้กำลังวิ่งกันอยู่
ส่วนสองก็คือคุณจิมมี่ชวาลานะคะ
ที่ก็ได้บริจาคเงินเข้าร่วมโครงการ

เป็นจำนวนเงิน สิบหก ล้านบาทในนามชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
กลายเป็นภาพประทับใจระหว่างสองคนนี้ที่ได้มาเจอกัน
ไปติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ

เมื่อวานนี้วิ่งผ่านมาที่ นครศรีธรรมราช
เราได้เห็นภาพที่เราประทับใจ
ของผู้มีจิตใจยิ่งใหญ่ทั้งสองคน
คือตูนมีจิตใจที่จะยิ่งใหญ่

ซื้อเครื่องมือแพทย์ของโรงพยาบาล

ผู้มีจิตใจยิ่งใหญ่ที่สนับสนุนให้ตูนได้มีกำลังใจที่จะช่วยเหลือทำการกุศล ด้วยเงิน สิบหก ล้านบาท
อันนี้เป็นเรื่องเป็นภาพน่าประทับใจ เพราะว่าลองคิดดูสิครับว่า
ถ้าตูนเริ่มวิ่งมาตั้งแต่วันแรก แล้วไม่มีเสียงตอบรับดีแบบนี้
ตูนก็คงหมดกำลังใจหมดแรงวิ่ง
แต่ว่านี่เขามีกำลังใจเพราะว่าคนสนับสนุนเขาเยอะ
โดยเฉพาะคุณจิมมี่ชวาลาเนี่ย เขาได้แสดงให้เห็นว่าเขา เขาอยากจะสนับสนุน
เขาวิ่งเองไม่ได้ที่จริงก็ทำบุญมาเยอะ
ฉะนั้นเป็นภาพของความประทับใจเป็นภาพของความสวยงาม
ถึงแม้ว่าตูนจะวิ่งผ่านนครศรีธรรมราชไปแล้ว
แต่ว่าความประทับใจนั้นยังอยู่
เรื่องของจิมมี่ชวาลาเนี่ย ก่อนนี้คนไทยสังคมไทยไม่ค่อยได้รู้หรอกครับ
แต่ว่าพอเรื่องนี้เกิดขึ้นคนก็รู้จักเขาเยอะ
ผมคิดว่าภาพหนึ่งที่เราประทับใจเขาก็คือว่าภาพที่เขาก้มกราบแผ่นดิน
อันนี้มีความหมาย การก้มกราบแผ่นดินก็แปลว่าสำนึกถึงบุญคุณของแผ่นดิน
ที่เป็นเขาอยู่เขาอาศัยได้ทำมาหากินจนเจริญรุ่งเรือง
จนกระทั่งร่ำรวย กราบแผ่นดินหมายความถึงตั้งใจจะตอบแทนแผ่นดินเกิด
โดยการสร้างกุศลให้เพื่อนร่วมแผ่นดินได้มีอนิสงฆ์จากการบริจาค
ฉะนั้นภาพนี้เป็นสัญลักษณ์เยอะ ก็ทำให้มีคนได้คิดว่า
ลักษณะอย่างนี้น่าจะเป็นตัวอย่าง เป็นต้นแบบเป็นต้นคิดให้กับ การทดคุณทดแทนคุณแผ่นดิน
จากคนที่ร่ำรวยมหาศาล ร่ำรวยแบบผูกขาดร่ำรวยแบบกินรวบ
ร่ำรวยแบบ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อจะได้เป็นผมว่าดูภาพนี้แล้วจะเห็นเป็นตัวอย่าง
แล้วเขาทำให้คนลบความรู้สึกที่ว่าแขกนั้นเป็นคนขี้เหนียว แขกเป็นคนตระหนี่
แต่ว่าการกระทำของจิมมี่ชวาลานี้ลบภาพเหล่านั้นไปได้มาก
ท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าตูนจะวิ่งผ่านนครศรีธรรมราชไปแล้ว
แต่มีคนอีกมากที่ ที่อยากรู้ว่าจิมมี่ชวาลาเป็นใคร
ในโลกออนไลน์นี่เขาโพสต์กันเยอะมาก มาจากข้อเขียนของคุณจำลองฝั่งชลจิต
คุณจำลองเนี่ยเป็นคนปากใต้ แล้วก็มาเป็นนักเขียน
เขาเขียนถึงจิมมี่ไว้แล้วก็ส่งกันในโลกออนไลน์
ผมขอนำบางช่วงบางตอนมาอ่านให้ฟังแล้วท่านจะได้รู้ว่า ไม่ใช่เขาเพิ่งมา
ทำกุศลเอาตอนนี้หรอกครับ แต่ชีวิตของจิมมี่นั้นคนใกล้ชิดบอกว่า
ทุกวันคุณจิมมี่จะพกเงินสดไว้กระเป๋าซ้ายสำหรับทำบุญ
กระเป๋าขวาสำหรับทำธุรกิจ เขาบอกว่าเงินทำบุญก็คือเงินของชาวนครศรีธรรมราช
ที่มาซื้อผ้าของเขา เขาเพียงแค่ทำหน้าที่เป็นนายไปรษณีย์
นำเงินไปทำประโยชน์ จิมมี่ยังบริจาคช่วยเหลือคนอีกมากมาย
โครงการเลี้ยงอาหารกลางวันเด็ก บริจาคช่วยคนป่วย สร้างบ้านให้คนจน
มีทั้งที่เปิดเผยและไม่เปิดเผย เพราะเขามักจะบริจาคในนาม ของชาวจังหวัดนครศรีธรรม
เรื่องราวของคุณจิมมี่ ถูกเล่าให้ฟังมาเป็นลำดับตั้งแต่ต้นตระกูลว่าเขาเดินทางมาจากอินเดีย
เข้ามาอยู่ในเมืองไทยได้ยังไง แล้วทำไมถึงเดินทางไปทางภาคใต้แทนที่จะเป็นกรุงเทพ การต่อสู้ของบรรพบุรุษของ
จนมาถึงตอนที่คุณจิมมี่เข้าโรงเรียนประถม
เขาเคยถอดถุงเท้าให้เพื่อนนักเรียนที่ยากจน
ซึ่งมีถุงเท้าแค่คู่เดียว

เพราะเห็นว่าเป็นเด็กชายจิมมี่กลับมาไม่มีถุงเท้า
คุณจิมมี่ก็เล่าความจริงให้ฟัง

เราก็ทำอะไรแบบนี้บ่อยไม่ได้นะ
เพราะเราก็ไม่ได้ร่ำรวยมาก
คุณแม่เข้าใจลูกไม่ดุ
ทำให้ลูกกล้าพูดความจริง
ตอนไกลใกล้แม่จะสิ้นลม
แม่พูดว่าเป็นเศรษฐียาก
นะลูกเป็นยากกว่าเป็นหมอหลายเท่า
ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าจิมมี่ไฟฝันอยากเรียนหมอ
แม่ทราบตั้งแต่เห็นลูกเอาถุงเท้าให้เพื่อนแล้ว

ไม่ใช่เออาก็ด่าก็ดุ
หากวันนั้นคุณแม่ดูด่าก็คงไม่มีคุณจิมมี่ในวันนี้
เขาจบชั้นมัธยมจิมมี่ต้องไปเรียนประจำที่อินเดีย
และที่นี่ก็หล่อหลอมคุณจิมมี่จนเป็นคนแบบนี้
สุดท้ายขึ้นมาอีกช่วงหนึ่งเขาบอกว่า
คุณจิมมี่กลับมาทำงานที่ร้าน

ตอนนี้แหละครับที่ทำดีจนเรียกว่าเศรษฐีได้เต็มปาก
เศรษฐีต่างจากคนรวยอย่างไรครับ
เศรษฐีคนนี้บริจาคเลือดครั้งแรก

เพื่อไม่ให้พยาบาลจำได้
และบริจาคมาอย่างต่อเนื่อง
เศรษฐีคนนี้บริจาคอาหารกลางวันให้เด็กในหลายโรงเรียน
จนเด็กสวดมนต์ให้เขา
ที่ทำให้พวกเขาได้อิ่มท้อง

เศรษฐีคนนี้ช่วยค่ารักษาพยาบาล
กับคุณแม่ที่มาเฝ้าลูกในวันที่หลานคลอด

และหลายเดือนต่อมาคุณแม่นั้นก็เอากุ้งมาฝากรังโต
ด้วยความสำนึกในบุญคุณ
เศรษฐีคนนี้วิ่งลงไปแบกกระสอบข้าวสาร
ลงจากรถเพื่อให้ได้นำไปแจกจ่ายชาวบ้าน
ที่น้ำท่วม จนกระดูกเคลื่อน
เศรษฐีคนนี้รับพนักงานด้วยสองคำถามคือ
และพ่อแม่ชอบทานอะไร
ผมก็อยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเพื่อท่านทั้งหลายจะได้รู้จัก
คุณจิมมี่มากขึ้น ส่วนตูนบอดี้สแลมนั้นเนี่ย ในช่วงที่เขา ถูก
หนังสือพิมพ์สัมภาษณ์ใครต่อใครสัมภาษณ์ มีอย่างหนึ่งที่เราจะได้
เห็นเพิ่มเติมในบทบาทของตูนก็คือว่าเขาเป็นคนพูดเป็นครับ
เขาไม่ได้พูดเก่งหรอกครับแต่เขาพูดเป็น เขาสื่อความหมายให้
สังคมไทยได้เห็นความสำคัญของเรื่องการออกกำลังกาย จำได้ไหม
ต้องบริจาคเงินก็ได้ ขอเพียงแต่ทุกคนเริ่มต้นหันมาออก
กำลังกายและดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ไม่ให้ป่วยเป็นภาระของ
หมอหรือโรงพยาบาลก็พอ ประโยคสั้นๆไม่กี่ประโยคเหล่านี้
มีความสำคัญและยิ่งใหญ่ กว่าการลนรงค์มาหลายปี ของฝ่ายภาครัฐ
ที่พยายามลนลงให้คนออกกำลังกายให้คนไปเต้นอาราบิก
ให้คนออกมาวิ่งเพื่อรักษาสุขภาพให้แข็งแรง
เป้าหมายก็คือว่าถ้าสุขภาพแข็งแรง ก็ไม่ป่วย
ถ้าไม่ป่วยก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาล ถ้าคนไม่ไปโรงพยาบาลมาก
งบประมาณในการจัดซื้อยาเวชภัณฑ์เครื่องมือต่างๆก็น้อยลง
คุณตูนก็ไม่ต้องออกมาวิ่งเพื่อเอาเงินไปช่วยเหลือสิ่งเหล่านั้น
เมื่อวันก่อนเขาพูดเรื่องนี้เมื่อวานนี้เขาเขาก็พูดอีก
เขาขึ้นเวทีพูดที่นครศรีธรรมราชคนไปเชียร์กันเยอะแยะเลยครับ
แต่เขาบอกว่าไม่ต้องมาเชียร์ให้เขาสู้แต่ให้เชียร์หมอกับพยาบาล
เพราะหมอกับพยาบาลนั้นทำงานหนัก ในภาวะที่หมอขาดแคลนพยาบาลขาดแคลน
คนไข้เยอะ เกินที่จะรับไหว หมอกับพยาบาลทำงานหนักมาก
ฉะนั้นใครที่ให้กำลังใจเขาให้เขาสู้เขาขอบคุณ
แต่ว่าอยากให้สังคมนี้ ให้กำลังใจหมอให้กำลังใจพยาบาล
เพราะทำงานหนักทำงานช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ฉะนั้นจะเห็นว่านอกจากเขาจะเป็นนักร้อง นอกจากเขาจะเป็นนักวิ่ง
ผมว่าเขาพูดเป็น ไม่ได้พูดเก่งหรอกครับ
เวลาให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์เนี่ยจะพูดน้อย ไม่พูดมาก
แต่ละประโยคที่เขาพูดออกมานั้นเนี่ยสองครั้งที่เขาพูดออกมา
เรื่อง กระตุ้นให้คนออกกำลังกาย และกระตุ้นให้คน ให้กำลังใจหมอกับพยาบาล

อย่างที่บอกว่าคือคนคนเดียวที่เป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยทำให้หลายคนหันมาตระหนัก
แล้วก็สามารถที่จะร่วมด้วยแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่ได้จริงๆ
ครับผมว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงสังคมได้เยอะ
อย่างน้อยเนี่ยสังคมที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน
ครับ คุณก๊อฟคุณมิ้นลองคิดดูถ้าสมมุติเขาวิ่งมา สามสี่ จังหวัดแล้วได้ได้เงินนิดหน่อย
ผมว่าเขาหมดแรงไม่มีแรงจะวิ่งนี่เขามีกำลังใจนะ
ล้านแล้วนะครับสองร้อยล้านแล้วนะแล้วก็คิดว่าสองร้อยล้านแล้วผ่านมาเก้าวัน
ถูกไหมฮะเหลืออีก สี่สิบหกวัน สี่สิบหกวันเจ็ดร้อยถึงแน่นอนเกินแน่นอน เกินแน่นอน เกินแน่นอนนะ
ฉะนั้นคนที่ช่วยกันบริจาคคนละเล็กคนละน้อยให้รู้ว่านั่นแหละ
ท่านทำให้ตูนมีแรงวิ่ง ทำให้ตูนมีแรงวิ่ง
ครับ ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะ ก็เราสามารถร่วมกันได้หลายช่องทาง
ใครวิ่งไม่ไหวไม่เป็นไรอาจจะบริจาคเป็นทุนทรัพย์บริจาคเป็นทุนทรัพย์ไม่ไหวไม่เป็นไร
ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองอย่างที่คุณสุภาพบอก
จะได้ไม่เป็นภาระของโรงพยาบาลไม่เป็นภาระของหมอพยาบาล
ใช่ไหมฮะคุณก็ได้ผลประโยชน์คือสุขภาพคุณกลับคืนไป

และที่สำคัญโครงการนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นทำให้สังคมเราประเทศเราน่าอยู่มากขึ้น
เห็นแล้วมีกำลังใจมันอบอุ่นมันสามัคคีมันโอ้มันดีมากจริง
มันมีกำลังใจที่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อ ถูกต้องนะครับ